คู่นี้ไม่ใช่คู่รักเป็นคู่เพื่อนซี
จะด่าจะตีกันแค่ไหนไม่เคยโกรธกันเลยนะ
คุณหนุ่มกัญชัยหลายคนบอกว่าต้องด่ากับคุณมดดำแน่

แต่ว่างานนี้มีแต่ความฮาค่ะ
ไม่โกรธไม่โกรธคู่นี้ อันนั้นดิฉันนี่หว่า
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเล่านี้ให้ฟังก่อน
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้พิธีกรกูรู้เรื่องผี
ป๋องกระพลทองพลับเคยโดนพิษเว็บไซต์ปลอมเล่นงาน
บอกว่าพี่ป๋องเนี่ยตายแล้ว
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทำเอาเจ้าตัวต้องรีบอัดคลิปชี้แจงผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
มีข่าวว่าเสียชีวิตไม่จริงนะฮะ
แสดงความขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยนะฮะ
ข่าวที่เกิดขึ้นเป็นการต่ออายุ
ขณะเดียวกันที่เพื่อนซีนักแสดงอย่างคุณหนุ่มกัญชัย

แต่โต้ไม่ได้โต้ดีนะโต้แบบแรง
มีข่าวว่าป๋องกระพลตายเป็นข่าวปลอมนะ

เพราะว่าก่อนตายป๋องมันต้องทรมานสักเจ็ดถึงสิบสี่วัน
เพราะฉะนั้นค่ะข่าวนี้เป็นข่าวปลอมแน่นอน
ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าลงประกาศหนึ่งวันแล้วจะลบนะฮะ
และล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าหนุ่มกัญชัย
จะโดนเพื่อนป๋องเอาคืนเหมือนกันจุกแน่นอนหนุ่มเอ้ย
เห็นได้จากไอจีค่ะที่เจ้าตัวนี้โพสต์บทสนทนานะคะ
หลังจากได้เจอหน้ากันฝ่ายพิธีกรข่าวใส่ไข่อย่างพี่หนุ่มเนี่ย
ทักทายแล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนรุ่นพี่
ถึงข่าวปลอมดังกล่าวพร้อมกับหยอกแรงอีกแล้ว
ถึงคำที่เจ้าตัวเคยพูดเอาไว้ว่าไม่ตายง่ายหรอก
ทรมานก่อนเจ็ดวันคนแบบเนี้ยเออ
แต่ระดับพี่ป๋องใช่ไหมฮะพี่ป๋องสายสยองเนี่ย
พูดผีวิญญาณยังท้าทายมาแล้วผีเผยยังทำอะไรแกไม่ได้เลยเอาจริง
เออคราวนี้มีหรือจะยอมง่าย
สวนกลับน้องรักแบบทันทีทันควันบอกว่า
ไม่ใช่ที่ไม่ตายง่ายเพราะว่าจะรอวันที่ลูกชายตัวเอง
สอยลูกหนุ่มกัญชัยซะก่อนเจ็บไหมล่ะ

อืมสอยที่พี่ป๋องพูดในที่นี้น่าจะหมายถึงสอยดอกฟ้า
ดอกฟ้า เด็ดดอกฟ้าประมาณนั้นนะคะอย่าคิดไปเป็นอื่นแต่ที่แน่ๆเนี่ยอารมณ์ห่วงลูกสาว
หวงน้องมายูของป๊าป๊าหนุ่มมาเต็มเลยเพราะว่าหลังจากเจอประโยคจี๊ดใจเข้าไป